ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

เราจะพาท่านผู้ชมไปที่จังหวัดอ่างทอง

จากเจ้าแม่ตะเคียนทองที่วัดกะทุ่มลาย
นี่เขาบอกว่าเด็ดลำลือ
ว่าโอ้โหหวยนี่ให้กันแม่น
ว่าแต่ว่าคุณรู้เรื่องราวหรือประวัติของเจ้าแม่ตะเคียนทองไหม

แล้วก็ได้เอาไม้ไปเก็บไว้ที่บ้านช่างไม้
แต่ช่างไม้ได้เห็นภาพหญิงสาวรูปร่าง
เขาบอกว่าโอ้โหสวยเหลือเกิน

พี่ ปรากฏว่าช่างไม้ถูกหวยหลายแสนบาทเลยฮะ

ท่านก็เลยเอานำไม้กระดานที่จะมาทำประตูนี้
มาให้คนกราบไหว้ขอพร
เขาก็เลยบอกโอ้โหจริงศักดิ์สิทธิ์จริง
แต่ที่แน่นะครับผมเองก็เคยได้ยินนะครับว่าถูกหวยกันทั้งหมู่บ้านด้วยนะฮะ
จะเด็ดขนาดไหนนะครับไปชมพร้อมกันครับ
โบราณสมัยก่อน นิยมนำไม้ตะเคียนมาขุดเรือบ้าง
ก่อสร้างวัดวาอารามบ้าง
ซึ่งหลายต่อหลายครั้งมักพบเจอเรื่องราวอัศจรรย์
ที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ทางวิทยาศาสตร์
แต่สามารถเชื่อได้ทางความเชื่อ

ตะเคียนตกน้ำมันเป็นรูปหญิงสาว
ที่วัดกระทุ่มลายจังหวัดอ่างทองครับ โอ้โหไม่ว่าที่ไหนแต่ที่ไหนจังหวัดไหนจังหวัดไหนท่านมามากันที่วัดเนี่ย
แม่ตะเคียนดาราลายนี่ศักดิ์สิทธิ์มาก
มีคนถูกหวยถ้าเขาถูกหวยสองแสน
เขาจะแบ่งกับแม่คนละครึ่ง แล้วเขาก็ถูกจริงๆ
ตอนตีสี่แล้วเนี่ยขับมาตรงเนี้ยเห็นนั่งลำยืนลำอยู่ตรงนี้

ก็น่าจะเป็นแม่ตะเคียนนี่แหละ
ซึ่งชาวบ้านที่นั่นเคารพบูชาเป็นอย่างมาก
พากันกราบไหว้ขอโชคลาภจากเจ้าแม่ตะเคียนทอง
ซึ่งปรากฏเป็นภาพหญิงสาวในไม้กระดานแผ่นใหญ่
ที่วัดซื้อมาทำเป็นประตูโบสถ์แต่เกิดตกน้ำมัน
เป็นรูปคล้ายหญิงไทยโบราณ
มีคนโชคดีได้เลขเด็ดไปซื้อหวยถูกกันมาแล้วมากมายครับ
ก็คือบางคนขอโชคขอลาภคือในเลขก็ถูก
ไม่ใช่แค่เรื่องหวยเรื่องอะไรอย่างเดียว
ซึ่งสมัครงานเข้างานไม่ได้หรือว่าคนหาย
อะไรเงี้ยตามหาญาติไม่เจอเขาก็มาขอพร
ซึ่งก็สมหวังในสิ่งที่เขาขอพรจากแม่ตะเคียนทองตรงนี้
ซึ่งจากการบอกเล่าของชาวบ้านที่นี่
เล่าให้ฟังถึงที่มาของเจ้าแม่ตะเคียนทองว่า
วัดกระทุ่มลายได้ซื้อไม้มาเพื่อทำประตูโบสถ์
แล้วนำไม้ไปเก็บไว้ที่บ้านช่างไม้ท่านหนึ่ง
แต่ว่าเมื่อช่างคนดังกล่าวจะนำไม้มาทำประตู
ก็เห็นภาพหญิงสาวรูปร่างสวยงาม
ตามแต่จินตนาการตามแต่มุมมองของแต่ละบุคคล
ปรากฏเด่นชัดอยู่ในไม้บานประตู
ลักษณะเป็นการตกน้ำมัน
แล้วช่างไม้คนนั้นก็ถูกลอตเตอรี่
หลังจากนั้นจึงนำเรื่องราวที่ช่างไม้ได้พบเจอ
มาบอกกล่าวกับเจ้าอาวาสวัดกระทุ่มลาย
ทางวัดจึงนำไม้บานประตู
มาตั้งไว้ให้ประชาชนได้กราบไหว้ขอพร
จากนั้นเรื่องราวของแม่ตะเคียน
จึงโด่งดังขึ้นจากปากต่อปาก
จนชาวบ้านพากันมาขอโชคขอลาภเป็นจำนวนมาก

จึงกลับมาถวายชุดไทยโบราณเป็นจำนวนมากครับ
คือช่างได้เล่าให้ฟังช่างที่ทำไม้
บานประตูได้ไปเล่าให้ฟังว่า ไปเข้าเขาไปเข้าฝันช่าง
บอกว่า เอ่อให้ยกเราขึ้นมาขึ้นมาตั้งขึ้น
ช่างก็ตกใจเหมือนกันไม่แน่ใจว่าอะไรคือในความฝัน

ช่างก็เลยอธิษฐานว่าถ้าแม่ตะเคียนทอง
มีอยู่ในไม้สิงสถิตอยู่ในไม้นี่จริง
ก็ขอให้เขาเนี่ยยกไม้แผ่นนี้ ขึ้นคนเดียว

ก็เคยฝันเหมือนกันให้แม่ไปเข้าฝันนี่ไง
ว่าจะให้มีโชคมีลาบบ้าง
แล้วก็จะถ้าถูกแล้วก็จะมาช่วยสร้างอะไรตั้งอะไรให้แม่
เนี่ยเนี่ยก็สร้างเนี่ยจะสร้างกันมาเนี่ย

สิ่งที่ได้ประสบมาก็คือไม่เคยเห็นแบบนี้
ที่เป็นไม้แผ่นกระดานแบบมีรูปขึ้นมาแบบนี้
ตัวฉันเองฉันไม่เคยประสบฉันเคยเห็นแต่เป็นท่อนไม้
เป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ที่หลายคนยอมรับ

ส่วนตัวก็บนงานงานกองยาวนี่

อยากจะได้สักอีกห้างานเพื่อจะจัดครอบครูที่บ้านมาบน
บนกองยาวไว้ ก็เข้ามาห้างานพอดี
แล้วท่านผู้ชม มองเห็นเป็นรูปอย่างไรกันบ้างครับ
บางคนมองเป็นผู้หญิงใส่สบายโบราณ
บางคนมองเป็นผู้หญิงผมหน้าม้า
บางคนมองเป็นผู้หญิงสวยๆผมยาวๆ
เขาบอกกันว่าแล้วแต่จินตนาการ
หรือแล้วแต่รูปกายที่ท่านอยากให้เราเห็นในแต่ละบุคคลครับ
แต่อย่างไรก็ตาม ท่านผู้ชมท่านใดไปกราบไหว้ขอพร
ก็ขอให้นึกว่า สมหวังไม่สมหวัง
ก็เพราะบุญเก่าของเราที่สะสมเอาไว้
เมื่อภพชาติก่อนก็แล้วกันครับ
ใครทำบุญมาดีมีวาสนาต่อกัน

ขอให้โชคดีกับของดีทีเด็ดวันนี้ครับ

คือพี่ดูลักษณะเหมือนเป็นผู้หญิงผมหน้าม้านะ

ผู้หญิงไทยโบราณใส่สบายนะพี่

สงบจิตสงบใจเถอะแหม
ช่วงหน้าจะพาไปทำบุญ แต่ไปทำบุญครั้งนี้ไปกับพยาบาล

คือถ้าเกิดชอบความสวยงามชอบแต่ถ้าชอบให้ไปเจอบ่อยๆในโรงพยาบาลไม่เอา
ที่เขาบอกว่าเครื่องแบบไม่บ่งบอกว่าคือพยาบาล